กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้๑คำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
เกมโชว์ที่ไม่เหมือนใครเลยในประเทศไทยนี้นะครับ
เพราะเราคือรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
รายการของคนที่มีหัวใจนักสู้ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นนักสู้
มามาหาเราเลยครับเรายินดีต้อนรับทุกคน
มาแบ่งปันเอาพลังด้านบวกไปนะคะนอกจากคุณจะได้พลังด้านบวก
แล้วถ้าคุณร้องครบสิบสามารถหยิบไปเลยค่ะหนึ่ง ล้าน บาทหนึ่งล้าน บาทครับ
นักสู้ในรายการของเราก็มีหลากหลายรูปแบบ
มีทั้งผู้ใหญ่มีทั้งเด็กมีผู้หญิงมีผู้ชายมีคนพิการ
แต่ว่านักสู้ที่ครั้งที่แล้วอายุสิบแปดเองแต่ว่ามีพลังยิ่งใหญ่
อายุเท่านี้เองใครจะคิดว่าต้องแบกรับภาระเป็นหัวหน้าครอบครัว
แต่ว่าเป็นไม่เป็นเปล่าค่ะเป็นได้ดีมาก
หนูชื่อทิตานามสกุลผงราชค่ะ ชื่อเล่นชื่อลิน
อายุ สิบแปด ปีอยู่ชั้นม หก
หนูอยู่กับแม่สองคนค่ะแล้วพ่อเสียตั้งแต่ หนูอยู่ปสามค่ะ
ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณเก้าปีแล้วค่ะ
แม่หนูพิการตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
มือข้างซ้ายของแม่จะเป็นทรงรูปมือมาแต่ว่าจะไม่มีนิ้วค่ะ
ลำบากค่ะรายได้ไม่มีทุกวันนี้กินเบี้ยเลี้ยงคนพิการเดือนละแปดร้อย
ก่อนหน้านั้นแม่ปักผ้าใช้แรงเยอะมันก็จะปวดมาก
น้องลินบอกว่าแม่ไม่ต้องทำแล้วหนูไปทำงานเดี๋ยวหนูแบ่งตังค์ให้แม่
ไปซื้อของกินไปตลาดอย่างนี้
ทุกวันนี้หนูหาเลี้ยงแม่ด้วยการทำงานวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
เป็นฝ่ายธุรการของสถาบันนาดาแม่ใจค่ะ
เขาให้วันสามร้อยค่ะสองวันก็หก
หนูแบ่งให้แม่สามร้อยค่ะ
น้องใช้วันละสามสิบบาทถ้าถึงวันศุกร์น้องก็จะบอกว่า
พรุ่งนี้วันเสาร์แล้วพรุ่งนี้ก็ได้ตังค์มาให้แม่แล้ว
แม่ไม่ต้องไปอดนะอยากกินอะไรแม่ก็ซื้อนะ
แล้วก็ จุกที่อกเวลาลูกพูดอย่างนี้
อยากขอบคุณที่เขาเกิดเป็นลูกแม่ที่ทำให้แม่ได้พึ่งพาได้
ถ้าแม่ไม่มีเขาแม่จะอยู่ยังไง
ตอนนี้หนูเรียนอยู่ชั้นมหกค่ะกำลังจะจบมหกแล้ว
เกรดเฉลี่ย ห้า เทอม สามจุดเจ็ดห้า ค่ะ

ก็เลยไปถามอาจารย์เขาว่าค่าเทอมเท่าไหร่เหรอคะ
เขาบอกว่า เจ็ดพันถึงหมื่นสองแล้วแต่คณะที่หนูเรียน
หนูก็คิดไปข้างหน้าว่าแม่เราจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าเทอมดีอย่างนี้ค่ะ
เขียนติดฟ้า ว่าทองสวย
ต้องทำให้ได้
เคยบอกแม่ไว้จำได้

เพลงที่หนึ่ง มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ลินร้อง

ห้องน้ำที่แม่ใช้กับน้องพ่อเขาทำไว้ให้มันก็นานแล้วเนอะ
มันก็โกโลโกโสหลังคามันก็โห
แล้วกำแพงมันก็ไม่มิดชิดมันก็โล่ง
พวกโรคจิตมาแอบดูน้องอาบน้ำอะค่ะ

ลินคะลินรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้มั่ง
น้อยใจค่ะ ทำไมเขาถึงมาเบียดเบียนเรา
เป็นกำลังใจให้กับสาวน้อยคนนี้นะครับ
น้องลินผู้มีลมหายใจอยู่เพื่อแม่ครับ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

สวัสดีค่ะ

นี่คือ

สวัสดีค่ะ

เท่านี้สองคน นะ เป็นไงผ่านไปแล้วหนึ่งเพลง
โล่งใจนิดนึง โล่งใจไหม มันเป็นเพลงแรกด้วยนะ ค่ะ
แล้วก็ทำสำเร็จได้เงินไปแล้วหนึ่งหมื่นบาท
ก็อยากจะถามน้องสักนิดหนึ่งอยู่กันสองคนเนี่ย
คุณแม่ก็สุขภาพไม่ค่อยดีเนี่ยเป็นห่วงคุณแม่มากไหม
มากค่ะ เป็นห่วงเขา เป็นห่วง แล้วแล้วเราจะทำยังไงดี
เป็นห่วง ตอนนี้หนูก็คงทำได้แค่ดูแลเขาให้ดีที่สุดค่ะ
เท่าที่จะดูแลได้ นอกจากเห็นบอกปวดเจ็บอะไรต้องให้ลูกนวดเนี่ย
แม่มีอาการอะไรอย่างอื่นอีกไหมคะ มันมีอยู่ปีนึง
แม่เป็นกระดูกทับเส้น อาการเป็นไงคะคุณแม่?
มันปวดไปทั้งซีกเลยปวดทำอะไรไม่ได้อาบน้ำ
น้องลินทำให้หมดเป็นเดือนอะไปหาหมอไปโรงพยาบาลเขาก็
ทำกายภาพมันก็ไม่ดีขึ้นน้องไปโรงเรียนน้องก็ทำอะไรไว้ให้แม่หมด
หาข้าวหาปลาไว้ให้แม่หมด คุณแม่คะคุณแม่เคยเคยคิดว่าตัวเองเนี่ย
เป็นภาระให้ลูกไหม เคยคิดค่ะเคยถามลูกบ่อยบอกว่าหนูเสียใจไหม
ที่เกิดมาเป็นลูกแม่เขาก็บอกว่าไม่เสียใจหรอกแม่แม่สอนให้หนูเป็นคนดี
แล้วแม่ก็ยังพูดเล่นกับเขาสงสัยตอนที่หนูอยู่บนสวรรค์น่ะ
หนูจะลงมาเกิดกับแม่เพราะว่าบ้านแม่ติดวัดไง
หลังคาวิหารมันจะเป็นระยิบระยับสงสัยหนูคงคิดว่า นี่แหละปราสาทราชวัง ฉันจะลงไปเกิด
พอหนูลงไปเกิดกับแม่แล้วหนูก็ลำบาก เคยคุยกับเขาค่ะ
บางวันถ้าเขากลับจากโรงเรียนเขาเห็นแม่เงียบแม่ไม่ยิ้ม
เขาก็จะทำให้แม่ยิ้มให้ได้เขาบางทีเขาก็เต้นหุ่นยนต์ให้แม่ดู
เขาเต้นแรปเต้นอะไรให้แม่ให้แม่หัวเราะให้กับเขา
เขาบอกแม่ไม่ไปไหนแม่ไม่ได้ยิ้มเขาจะทำให้แม่ยิ้ม
ในช่วงที่แม่เครียดเขาไม่อยากให้คุณแม่เครียด

ทำอะไรมั่งอะลินเวลาเห็นแม่เครียด
เล่าเอาเรื่องจากโรงเรียนนะคะเรื่องตลกไปเล่าให้แม่ฟังบ้างแล้วก็เต้นให้แม่ดูบ้างเห็นแม่เครียดแล้วเราเรารู้สึกยังไง รู้สึกสงสารแม่ค่ะเพราะว่าแกอยู่บ้านคนเดียวค่ะ บางทีเห็นแม่เงียบๆหนู
แม่จะคิดอะไรไปไกล พยายามให้แม่ยิ้ม
แม่คะเห็นลูกทำอะไรให้แบบนี้แล้วแม่รู้สึกยังไงบ้างที่ได้ลูกสาวคนนี้
ดีใจมากขอบคุณคุณพระคุณเจ้าขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่ส่งลูกมาอยู่กับแม่ เป็นเพื่อนแม่เขาเป็นได้ทุกอย่างสำหรับแม่
เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งลูก
บางทีแม่ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเขาแม่พูดไม่ค่อยดีไม่ค่อยเพราะเขา
เขาก็จะบอกแม่เขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับแม่
ถ้ามีหนทางล่ะคะแม่ที่ให้น้องแบบได้เรียนสูงได้ไปอยู่ที่ดีแต่ต้องจากกัน
ไม่เป็นไรค่ะแม่แม่ก็เตรียมใจไว้แล้วว่าสักวันหนึ่งแม่จะแม่ไม่ล้างเขาอยู่แม่อยากให้เขาได้ดี

เพื่ออนาคตอีน้องอะลูกอีน้องฝันไว้น้องอยากเรียนสูงสูงอยากมีงานทำดีๆอย่าแล้ว
วันหน้าถ้าน้องเรียนจบน้องมีทำน้องมีงานทำดีๆน้องจะฮับอีแม่ไปอยู่ตัวเฮาอยู่บ้านนี่
แล้วอีแม่จะอยู่กับใครอะตอนนี้น้องไปเฮียน
เป็นยังลูกแม่อยู่ได้คะแนนขอให้น้องมีตีอยู่ตีกินดีๆ มีตีเฮียนดีๆ
แม่ก็เป็นอย่างลูกแม่ก็ตึงตายตารับถึงวันนี้แม่ห่วงเนาะ
แม่ห้ามพูดจะอี้แอ แม่

สู้ๆนะลูก ต้องเข้มแข็งนะห้ามอ่อนแอนะลูก
ถ้าอ่อนแอก็จะอยู่กับสังคมได้ คนอื่นเขาก็จะรังแกน้อง
เข้าใจก็แม่ โอ้ยแม่นะ
เจ้าแม่ก็ฮักน้อง สู้กับลูกสู้สู้กับแม่ สู้ นะลูกเนอะ เก่ง เก่งสู้
ชื่นใจนะได้เห็นสิ่งดีแบบนี้นะครับได้เห็น
สายใยแม่ลูกผูกพันแน่นมากขาดคนใดคนหนึ่งไปเนี่ย ก็มีแต่เสียใจ
คือเป๊กเห็นแล้วว่าน้องเนี่ยไม่ได้อยากที่จะทอดทิ้งคุณแม่ไปที่ไหนเลย
จริงอย่างแม่ว่าค่ะเป็นบุญของแม่จริงที่ได้น้องมาเป็นลูก
ขอบคุณสวรรค์ด้วยที่ส่งน้องมาให้แม่
เอาล่ะน้องลินตอนนี้ได้กำลังใจนะครับได้กำลังใจจากคุณแม่ได้กำลังใจจากคุณผู้ชม
ก็น่าจะทั่วประเทศนะฮะที่ชมรายการเราอยู่นะครับ
ลินตั้งใจไว้ว่าจะเอาเงินจากรายการของเราไปเป็นทุนสู้ชีวิตหกหมื่น
ตอนนี้ได้แล้วหนึ่งหมื่นร้องไปแล้วหนึ่งเพลง
วันนี้เราจะต้องลืมทุกสิ่งทุกอย่างมาเริ่มต้นแข่งขันกันต่อ
ในเพลงต่อไปก็คือเพลงที่สองเพลงที่สองนี้สองหมื่น
ตัวช่วยยังเหลืออยู่ทั้งสามตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ
ถ้าจะทำให้แม่ภูมิใจชื่นใจต้องทำให้ได้นะพร้อมไหมพร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมมาครับอินโทรเพลงที่สองนะครับ
มูลค่าสองหมื่นบาทมาเลยครับ
จังหวะดนตรีน่ารักมาก
เป็นเพลงที่เราซ้อมมาบ้างไหมครับเพลงนี้

นี่ค่อนข้างคล่อง ค่อนข้างคล่องนะฮะ
ถ้ามั่นใจตอนนี้สถานการณ์มีอยู่แล้วหนึ่งหมื่น

ก็รับหนึ่งหมื่นกลับบ้านไปไม่ต้องเสี่ยงไม่ต้องร้อง
แต่ถ้าจะสู้ต่อหนึ่งหมื่นมีโอกาสถ้าร้องผิดเหลือห้าพันบาท
ถ้าทำได้ได้สองหมื่น นะ ตัดสินใจให้ดีนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
ลิ้นครับ จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้

เรามาเพื่อสู้อยู่แล้วนี่ใช่ไหมเราต้องสู้
มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ตกลงว่า ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ค่ะ

เพราะฉะนั้นต้องร้องให้ถูกต้องทั้งหมดเท่านั้น
กว่าดนตรีจะหยุดไปเองนะครับน้องลินพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ สู้ค่ะ สู้ค่ะ สู้ไหม สู้ไหม
เอาละถ้าสู้มาเลย
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สองเพลงมา
ขอโชคดีค่ะ ตั้งสตินะลูก
ขอโชคดีค่ะตังสตินรู
อยากมีสิทธิ์ห่วงเมื่อเห็นเธอควงคนอื่น
เจ็บช้ำกล้ำกลืนต้องนอนสะอื้นเดียวดาย
รักเธอข้างเดียวแถมยังเป็นชู้ทางใจ
รักเธอข้างเดียวไม่เห็นจะดีตรงไหน
ตัดอกตัดใจไม่คิดแย่งแฟนใครหรอกนะ
อยากบอกว่ารัก รักเธอสักหมื่นพันครั้ง
สิ่งที่รับฟังมีเพียงท่านเทวดา
ก็อยากจะขอให้รักเธออยู่คู่ฟ้า
แต่หากวันไหนรักเธอไม่สมปรารถนา
บังเอิญเลิกราช่วยมาจ้องตาฉันที
ก็อยากจะขอเป็นคนถัดไป
ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้
กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี

คงมีโอกาสแลกใจ
ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน
ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป
จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ
จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม
ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล

เป็นยังไงมีจุดไหนที่กังวลไหม

ที่สอง มูลค่าสองหมื่นบาท

ให้ล้าน